พาไปที่จังหวัดกาลสินที่นั่นชาวบ้านฮือฮา
เพราะว่าไปเจอกับสิ่งที่มันลักษณะคล้ายกับของโบราณ
ซึ่งมันคืออะไรผมว่าไปดูภาพกันเลยดีกว่าครับ
นี่พากันไปที่จุดนี้นะครับที่ตำบลคำเหมือดแก้ว
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสิน
เขาไปขุดเจอกับอะไรบางอย่างคล้ายกับกระดูก
แต่กระดูกแบบนี้ บ่เคยบ่เคยเห็นมาก่อน
งงเห็นแบบนี้แล้วก็เลยต้องไปถามคุณลุงสุธิน
ซึ่งลุงแกเป็นเจ้าของที่นาที่บริเวณนี้ที่ขุดพบกระดูก

สัปดาห์ก่อนนะจ้างรถแบ็คโฮลเนี่ยมาปรับพื้นที่นะ

แล้วในวันนั้นคือวันที่พบกระดูกนั่นแหละ

ลุงแกเหนื่อยเลยไปนั่งตรงนั้นใต้ร่ม
เป็นที่พักตรงต้นนางหวาน
มันอะไรเนอะลักษณะ

เอามือไปเกลี่ยไปรูปดู
ปรากฏว่ารักษณะมันคล้ายกับกระดูกสัตว์โบราณ
คุณผู้ชมดูไปด้วยแล้วก็ลองเดาไปด้วยนะมันใช่หรือเปล่านะ
ชาวบ้านมาถึงนะนอกจากจะมาช่วยกันดูแล้ว
มาพร้อมกับอะไรรู้ไหม ดอกไม้ธูปเทียน มาจุดธูปไหว้ขอขมากันก่อน อะไรคะ อ้าว
มันเป็นความเชื่อของเขาไง ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางก่อน
นี่พากันเลยเดินวนรอบที่บริเวณที่พบกระดูกสามรอบ
ก่อนที่จะประกอบพิธีขอขมาและขอความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาภตามความเชื่อนั่นแหละ ครับเออ
เรื่องยังไม่จบ ยังมีอีกลุงสุทินและภรรยาบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยนะเขาก็เคยมาเฝ้าข้าวแล้วก็สัตว์เลี้ยงบริเวณตรงนี้
จู่ภรรยาของลุงเนี่ยก็เห็นลำแสงประหลาดพุ่งมาจากเนินต้นนางหวานต้นนี้
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นนะแล้วต่อมานะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

ก็มาขุดแล้วก็พบกับกระดูกนี่ไงก็เลยเชื่อว่าเป็นกระดูกสัตว์โบราณที่เล่ามา
เอายังไงซะเรื่องของกระดูกสัตว์โบราณไอ้ลักษณะแปลก
ให้เจ้าหน้าที่ที่เขา เกี่ยวข้องที่เขามีความรู้เรื่องนี้ ใช่
ดูกันหน่อยละกันจะได้พิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่จริง
ส่วนไอ้ลำแสงอะไรที่เห็นกันอยู่ตรงต้นนั้นคงจะพิสูจน์กันยาก
อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลก็ว่ากันไปนะคะคุณผู้ชมไปดู